เริ่มกันที่เรื่องราวของศึกยูโรกันก่อนนะครับ
รุ่นบ้านปิดฉากลงไปที่เรียบร้อยสำหรับในยูโร สองพัน
กับรอบชิงชนะเลิศเมื่อคืนที่ผ่านมา
และสุดท้ายครับแชมป์นั้นตกเป็นของโปรตูเกตที่สามารถเอาชนะฝรั่งเศสไปได้
หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ในช่วงต่อเวลาพิเศษครับ
ฟุตบอลยูโร สองพันสิบหก รอบชิงชนะเลิศนะครับโปรตุเกสเฉือนชนะฝรั่งเศสเจ้าภาพไป หนึ่งต่อศูนย์ จากประตูชัยของเอแดในช่วงต่อเวลาพิเศษควอถือว่าเป็นการคว้าแชมป์สมัยแรกได้นะครับ
ภาพนี้เป็นคริสเตโนโรนาโดนะครับกัปตันทีมของโปรตูเกตอยู่ในสนามเพียงแค่ ยี่สิบห้า นาทีนะครับ
เนื่องจากไปปะทะกับดีมิทีปราเยตนะครับแล้วก็มีอาการบาดเจ็บต้องถูกเปลี่ยนตัวออกไปหลังจากที่ตัวรุกจากเรอัลมาดริดนั้นฝืนทนเล่นไม่ไหว
แต่สุดท้ายครับฝรั่งเศสนั้นก็เรียบร้อยครับไปโดนประตูชัยของโปรตุเกสจากเอแดครับที่ยิงเข้าไปในช่วง ต่อเวลาพิเศษนะครับ
ทำให้ โรนัลโดครับ ก็ได้ชูถ้วยนี่แหละครับอองรีเดอโลเน่ในฐานะกัปตันทีมของทีมชาติโปรตุเกส
ก็คว้าแชมป์ได้อย่างยิ่งใหญ่สำหรับโปรตุเกสต้อง พวกเขาเนี่ยเคยเข้าถึงรอบชิงยูโรมาแล้วนะครับในปี สองพัน
มาครั้งนี้ก็ทำได้สำเร็จหลังจากที่ในปี สองพันสี่ พวกเขาได้เพียงแค่รองแชมป์ในบ้านของตัวเองนะครับ
หลังจากจบเกมการแข่งขันครับโรนาโดได้ให้สัมภาษณ์ว่าชัยชนะเกมนี้
ถือว่าเป็นค่ำคืนที่ดีที่สุดอีกหนึ่งวันในการเล่นฟุตบอลของเขา
พร้อมกับให้สัมภาษณ์ว่าแซวเอแดร์ฮีโร่ที่ยิงประตูในเกมนี้ว่า
ตอนลงสนามเนี่ยก็เหมือนเป็นลูกเป็ดขี้เรนะครับแต่เมื่อเขาทำประตูได้ก็กลายเป็นพญาหงทันที
เอแดนี่ต้องบอกหน่อยครับเพราะว่าในยูโร สองพันสิบหก ครั้งนี้เอแดนั้นมีโอกาสลงเล่นให้กับโปรตุเกสเพียงแค่สามนัด
ถ้าหากรวมนัดชิงด้วยเพราะว่าในสองนัดก่อนหน้านี้ลงเล่นในรอบแบ่งกลุ่มในช่วงสิบนาทีท้ายทำประตูไม่ได้นะครับ
แล้วก็ในรอบต่อมาไม่ได้ลงเลยสุดท้ายมาลงในนัดชิงชนะเลิศแล้วก็แผลงฤทธิ์ครับ
สำหรับเอแดตอนนี้เนี่ยปัจจุบันก็ย้ายไปอยู่กับลิวในสโมสรในฝรั่งเศสเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
ส่วนช่วงของการรับถ้วยครับก็ถือว่ามีโมเมนต์สำคัญนะครับเมื่อคนนี้ครับเซอร์อเล็กเฟอร์กูสันครับ
พอเจอกันนี่โอ้โหร้องโอ้โหเลยนะครับ ถือว่าเป็นการมาเจอกันอีกครั้งสำหรับสองตำนานผู้ยิ่งใหญ่นะครับ
ทั้งเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสัน และคริสเตียโนโรนัลโดนะครับ
ร่วมแสดงความยินดีหลังจากที่ประเทศบ้านเกิดของเขาคว้าแชมป์ฟุตบอลทัวร์นาเมนต์เมเจอร์ได้เป็นรายการแรกนะครับ
นำทีมแล้วก็นำถ้วยแชมป์ยูโร สองพันสิบหก ถ้วยอองรีเดอโลเน่นะครับ
มาร่วมฉลองกับแฟนบอลที่มารอบริเวณด้านหน้าที่พักและแคมป์ฝึกซ้อม
ก่อนที่ขุนพลนักเตะและสตาฟโค้ชนะครับจะออกเดินทางไปยังสนามบินเพื่อกลับไปฉลองแชมป์กับแฟนบอลที่โปรตุเกสอย่างยิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่งครับ
ส่วนในบ้านเราก็มีร่วมฉลองเหมือนกันนะครับ เพราะว่านายนิพนธ์วิชัยรัตน์ผู้อำนวยการสวนสัตว์เชียงใหม่ครับ
ได้จัดกิจกรรมฉลองทีมชาติโปรตุเกสคว้าแชมป์ฟุตบอลยูโร สองพันสิบหก ด้วยการมอบรางวัลให้กับเจ้าหมีแพนด้าช่วงๆและลินหุ้ย ทั้งคู่ทายอย่างแม่นทายผลว่า โปรตุเกสจะเป็นแชมป์ก็ได้รับรางวัลไปนะครับคุณผู้ชมครับ
ก็เป็นทั้งไผ่ขนมปังไผ่แอปเปิลและองุ่นครับก็ถือว่าเป็นการให้รางวัลกับเจ้าสองตัวซึ่งเป็นซูเปอร์สตาร์ของทางสวนสัตว์เชียงใหม่เขานะครับ